ความเชื่อดั้งเดิมของชาวล้านนาในการเหน็บดอกไม้ที่มวยผมนั้น
เชื่อว่าเป็นการบูชาขวัญบนกระหม่อมให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง
และเมื่อก้มหัวกราบก็เป็นการบูชาพระพุทธเจ้า
ซึ่งเจ้านายหรือผู้มีฐานะจะประดับมวยผมด้วยปิ่นดอกไม้ไหว